คุณผู้ชมท่านไหนเคยมีประสบการณ์ซื้อสินค้าออนไลน์
แล้วของไม่ถึงหรือได้ของไม่ตรงปกบ้าง

แล้วไปเจอเจ้าของซึ่งเป็นสาวชาวจีน
ตัวสาวชาวจีนคนนี้ก็ไม่ยอมลูกค้าเหมือนกัน
เกิดเหตุอะไรขึ้นให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
วางอาวุธลงค่ะไม่เกี่ยวกัน มามาระวังตัวเอง มารักษาตัวเอง

เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิไป
พื้นที่วังทองหลาง

ถ้าผมกลัวผมผมขโมยของผมไม่มายืนอยู่นี่หรอก

ก็ฟังรู้บ้างไม่รู้บ้าง

แต่ตอนเธอหยิบมีดอิโต้ขึ้นมาน่ากลัวนะคุณนะ
เธอก็พยายามจะอธิบายว่านี่เป็นการระวังตัว

เธอก็ต้องหยิบมาไว้ระวังตัวนะฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณ
ต้องย้อนเหตุการณ์ไปสักหน่อยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด ตุลาคม
ที่วังทองหลางกรุงเทพในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ

เพราะสินค้าไม่ตรงปกครับ
ลูกค้าผู้ชายก็เลยมาเอาสินค้ามาคืนให้ที่โกดัง

แต่เจ้าของซึ่งเป็นหญิงชาวจีน
ไม่ยอมคืนเงินให้เกิดการโต้เถียงกัน
และมีจังหวะที่ลูกค้าผู้ชายเนี่ย
โดนหญิงชาวจีนคนนี้ถอดรองเท้าแตะนะคุณ

ถือมีดอิโต้ขู่ทำท่าจะฟันหัวลูกค้าด้วย

โดนแตะ โดนแตะเนี่ยไปแตะหน้าเหรอคุณ
แตะตีหน้า เออนะครับ
นี่ฮะลูกค้าต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาเคลียร์นะครับ
แต่เรื่องนี้เขาบอกว่าต้องฟังสองฝั่ง
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
สอบถามข้อเท็จจริงจากคุณสายฟ้าก่อน
คุณสายฟ้านะฮะก็คือนายวายุจันทรุปราคา
ซึ่งเป็นลูกค้าผู้ชายคนนี้ผู้เสียหายนะครับ

รังหนึ่งมีประมาณยี่สิบตัวก็พันกว่าตัวใช่ไหมคุณ

ถ้าเกิดมันไม่คืบหน้าเรื่องนี้เพราะมันเงินจำนวนเยอะ
ไม่ตรงปกไม่ตรงไซส์ด้วยก็เลยจะเอาคืนนะฮะ
แล้วทีนี้พอไปถึงโกดังปรากฏว่าทางฝั่งนู้น
บ่ายเบียงไม่โอนเงินคืนให้เจ้าตัวโมโหนะฮะ

อีกอย่างหนึ่งเห็นเขาหยิบมีดอิโต้ขึ้นมา
ขู่จะทำร้ายร่างกายไม่ไหวจริงนะครับ
พี่เดี๋ยวผมลองไปคุยกับสาวชาวจีนคนนี้ให้นะ
ก็ตอนแรกก็นึกว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหม

เจ้าของสาวชาวจีนคนนี้อายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ
เธอให้สัมภาษณ์กับคุณนฤทธิผู้สิทธิ์ของเรา

เพราะว่าทางลูกค้ามาตกลงซื้อขายกับลูกน้องของเธอ

โดยไม่ผ่านเธอแม้เธอเป็นเจ้าของบริษัทแท้เลย
พอเกิดปัญหานะฮะตัวลูกค้าจะมาขนสินค้าออกจากบริษัท

เธอก็ต้องพกมีดอิโต้ออกมาป้องกันตัว

ทางฝั่งลูกค้าเองก็เคยขู่จะทำร้ายเธอเหมือนกันนะครับ แต่จริงอยากจะโกงแล้วล่ะ ผมขนขึ้นแล้ว เอาของกลับแล้วไง
ก็ต้องเอาของกลับสิคุณไม่คืนเงินให้เราอะ เสร็จ ลงมา เอาของฉันไปไหน เจ้าขนทำไม รปภทำไมให้มา ให้ไม่เขาออกนะ มีแจ้งความ
ก็เลยบอกโอเครอผมไม่อยากจะมีปัญหางั้นรอแป๊บนึงนะผมจะเรียกตำรวจ
ให้ตำรวจมาเลยดีกว่าว่าใครผิดใครถูก
ขั้นตอนไหนทำไมถึงหยิบอีโต้มา
เขาโมโหโมโหที่ผมไปด่าแกด่าด่าอีโกง อีอีอี
คนไม่ดีพูดภาษาจีน
พวกเขาเป็นเคลียร์เสร็จแล้วเป็นรับของกลับไปแต่ว่ายังมา
ชี้หน้าพูดจาพูดอะไรอ้างเราฉ้อโกง เพราะว่าเวลาเขา
โอนเงินเข้าเราก็เป็นลูกน้องเราเป็นไม่ได้ยุ่งเรื่อง
ซื้อขายตัวนี้อยู่แล้วไม่ได้โกงเขาค่ะแต่ว่าเขามาทำ
เขาบ้างไม่ได้อนุญาตเขาบ้างมาทำร้ายเราก่อน
เขาทำร้ายเราก่อนทำไมเราถึงต้องใช้มีดอิโต้ไปไล่ไล่ทำร้ายเขาด้วยเหรอครับ
ป้องกันตัวหรือว่ายังไงเอ่ย
เป็นรักษารักษาตัวเองค่ะ อืมนะฮะ
เขาบอกเป็นการป้องกันตัวนะโดยเจ้าของบริษัทขายสินค้าสาวชาวจีน
คนนี้เธอบอกว่าเธอถูกกันแกล้งหลายครั้งนะคุณนะ
เอาเอกสารสำคัญไปปลอมลายเซ็นต์บ้างล่ะ
จนโดนคดีช่อโกงเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินกว่า ห้าสิบสี่ ล้านบาทแล้วนะ

แล้วก็ไม่เคยได้เงินคืนสักบาทหลายล้านเนี่ยนะฮะ
ส่วนฝั่งของผู้เสียหายเองฝั่งลูกค้าผู้ชายคนนี้
ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจ
เพราะทางเจ้าของสินค้าหญิงชาวจีน
ก็ถือว่ามีคดีเรื่องของช่อโกง
อยู่หลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้ต้องให้ตำรวจเคลียร์
คงจะโกรธมากจนแปลไทยไม่ทันเลยล่ะ